นอกจากไปสัมผัสไปกิวแม่ปานแล้ว

ไม่ต้องอธิบายอีกนะคะเดี๋ยวจะไปกันหลายครั้งนะคะ
พาไปเที่ยวเชียงใหม่มินิซู

เพราะว่าที่นี่ค่ะต้อนรับช่วงปิดเทอมด้วยการนำลูกกระรอกหรือว่ากระจ้อนสองตัว
ที่เขารอดชีวิตจากไฟป่ามาเลี้ยง
แล้วก็จัดแสดงความน่ารักแล้วด้วย
คุณจำกันได้ใช่ไหมภาพของลูกกระลอก
ไปติดอยู่บนต้นไม้ขณะที่มีไฟป่าเนี่ย

เป็นความน่ารักไปแล้วนะคะ

ค่ะนายนิพนธ์วิชัยรัฐผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่
เปิดเผยว่าเพื่อเป็นการต้อนรับปิดเทอม
สวนสัตว์เชียงใหม่ค่ะนำลูกกระรอกหรือว่ากระจ้อน
ตัวผู้เลยนะทั้งสองตัวเลยค่ะ

อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพดอยปุ๋ย
เมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วเขาก็รอดชีวิต
หลังจากที่เจ้าหน้าที่เข้าไปดับไฟป่าแล้วก็พบลูกกระรอกติดอยู่ในโพรงไม้
ทีมสัตวแพทย์สวนสัตว์เชียงใหม่รับมาอนุบาลเลี้ยงดูจนตอน

โตแล้วนะคะก่อนที่จะนำออกมาจัดแสดงให้เด็กได้ชมความน่ารัก
ในเชียงใหม่มินิซูซึ่งอยู่ด้านหน้าสวนสัตว์เชียงใหม่

ให้ความสำคัญกับการเฝ้าระวังไฟป่า
ว่าจะส่งผลต่อชีวิตของสัตว์นะคะ
รวมทั้งเตรียมเปิดประกวดตั้งชื่อ
พร้อมไหมคะสหนึ่งตั้งชื่อ
ลูกกระรอกตัวนี้เพื่อชิงรางวัลเรื่องของเรื่องไม่รู้ชื่อพ่อกับชื่อแม่ของเขาไง แต่ชื่อพ่อแม่เขารอดจากไฟป่ามาเหรอ?
เขาเป็นพี่น้องกันเพราะฉะนั้นตั้งชื่อก็ต้องให้คล้องกันนะคะสองตัวนี้
สำหรับกระจ้อนหรือว่ากระรอกดินข้างลาย
จัดเป็นกระรอกดินชนิดหนึ่งอยู่ในประเภทสัตว์ที่มีแกนสันหลัง
เป็นชั้นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมด้วยนะ
อันดับสัตว์ฟันแทะเป็นกระรอกขนาดเล็กชนิดหนึ่ง

ไม่ชอบอาศัยอยู่ในป่าดิบทึบ
ชอบกินอยู่ตามพื้นดิน
มีลำตัวสีน้ำตาลมีแถบสีดำสลับสีอ่อนอยู่ข้างลำตัวนะ
มีความยาวรวมหางประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตร
บางคนเขาไปเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงนะคะสำหรับกระรอก

นี่ส่งเลยส่งเลยส่งเลยตอนนี้
ไปประกวดนี่เสียงเขาใช่ไหม